คือดวงนี้เนี่ยหมอดูที่ไหนดูก็ต้องดูว่าวันหนึ่งนะคุณมาร์คจะต้องรวยมาก มีเงินเยอะมาก โดยที่ พี่มาร์คเองก็นึกไม่ออกว่ามันจะมาจากทางไหนวะ เอออื ม ใช่ ใช่ครับใช่ คือมันจริงมันมามันมาเหมือนว่าบางครั้งเราไม่รู้สึกว่าเอ๊ะมันมาเลยจริงๆจนเราเรารู้สึกว่าเอ๊ะเรามีมีปัญญาจับจ่ายใช้สอยขนาดนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าคือไม่รู้มันมาจากไหนคือมายังไง แต่จริงๆ มันมาจากด้วยน้ำมักน้ำแรงด้วยมากับมากับการที่เรา เป็นไหมเป็นไหม แล้วมันมาตอนไหน อืม อืม โอกาส
เพราะดาวการเงินโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วเป็นจังหวะกัดจากโคนเนี่ย
แปลว่าทำชุบได้ชุบทำชุบได้ชุบ
แต่ราศีที่ได้แบบสะสมเป็นเงินก้อนใหญ่

ครึ่งปีหลังรอก่อนเนาะ รอ รอ รอ เราใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น จะมีโอกาสรุ่งโรจน์มากเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ดีของดวงชะตาขยันแล้วรวยจากการทำธุรกิจฟันธงครับ แต่กว่าจะได้วันนี้พี่หมดค่าเรียนทำผมอย่างเดียวนะฮะไปเป็นสิบล้านเลยเหรอพี่
จริงจนณวันนี้น่าจะเกินหลักยี่สิบล้านอะไรน่าจะเกินเยอะเลย
เพราะว่าจริงทุกวันนี้ทุกปีต้องเดินทางไปอัปเดตเทรนด์ปีละสองครั้ง

งั้นแสดงว่าทุกอันที่พี่มาร์คทำนี่คือการลงทุนส่วนหนึ่ง ใช่ครับ
เพื่อที่จะเป็นภาพลักษณ์ของอาชีพเราด้วย
โดยที่ว่าบางคนอาจจะไม่ต้องมีรายรับเท่ามาร์ค
แต่เพียงแต่ว่าคือถ้าเราศรัทธาตัวเอง
เราจะสร้างตัวเองให้มีบุคลิกที่ดี
มีความน่าเชื่อถือให้มีคุณค่าต่อสายตาคนอื่น
เพราะฉะนั้นมักคิดว่ามักศรัทธาตัวเองมากคนหนึ่ง
แล้วก็ศรัทธาในอาชีพมากอย่างหนึ่ง
ซึ่งอยากจะเป็นตัวอย่างให้คนทั่วไปเดินมาถึงจุดเรา
นี่คือคำตอบคำตอบของความแพง
ไม่ใช่ทำตัวให้แพงเพื่อที่จะได้โกงราคา

ทุกวันนี้มีช่างทั้งหมดสิบ สิบคน สิบคน
เห็นวันนี้จะพาไปดูที่ร้านด้วย ดีไหมไปดูกันหน่อยนะ อ่า ฮะ ดี ครับในส่วนของบริเวณข้างอาของร้านทำผมเน
จะแบ่งเป็นสองโซนด้วยกันโซนข้างล่างนะครับ
มีให้บริการ เจ็ด มาตรฐานในการบริการดูแลสุขภาพนะครับ

เพื่อไม่ให้มีปัญหาในเรื่องทางเดินหายใจนะครับ
อังสะของร้านของมาร์คทาวินเนี่ย
ทุกเตียงสระเนี่ยจึงมีการปรับนอนได้ตามสบาย
ซึ่งเป็นการดูแล กระดูกสันหลังนะครับ
ระบบน้ำที่ผ่านการเครื่องกรองของที่มาร์ทาวิน
ซึ่งสามารถดื่มได้ทุกจุดนะครับ

ซึ่งการบริการของมาร์คจะจะให้บริการตรงนี้
ในส่วนของชั้นนี้นะครับมีความภาคภูมิใจในการให้บริการ
ซึ่งเป็นเจ้าหญิงแห่งเยอรมันนะครับ
แล้วก็เจ้ารณรงค์ฤทธิวงศ์เป็นเป็นฟ้าชายของฝั่งกัมพูชาบ้านเรา
แล้วก็มีดาราดังๆหลายคนนะครับ
แบ่งส่วนเป็นโซนในเรื่องของการนั่งรอนะครับ
แล้วโซนด้านนี้ก็จะเป็นโซนตัดผม
การตัดผมการบริการเคมีเราจะแยกในการบริการ
นี่คือการตัดผมซึ่งจะให้บริการทั้งหมดเนี่ย
ค่าตัดผมเฉพาะข้างบน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
เป็น high-end ของญี่ปุ่นนะครับ
เตียงสระนี่ก็เป็นเตียงสระที่เมื่อก่อนเป็นแพงที่สุดในโลกนะครับ
เพราะว่าร้านเราเปิดมาเจ็ดปีแล้วนะครับ
ตัวนี้เป็นแพงที่สุดในโลกตอนตอนที่ซื้อมาตอนนั้น ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ
ในห้องนี้เป็นการให้บริการแบบเป็นกลุ่มนะครับ
ซึ่งปกติเนี่ยห้องนี้จะเป็นตกแต่งว่าให้เป็น feel คล้าย

เราจะได้มีการรู้สึกสบายให้นั่งนวดแล้วก็นั่งผ่อนคลายในนี้นะครับ
ซึ่งให้บริการทุกวันยกเว้นวันพุธนะครับ
ตั้งแต่ สิบโมงถึง หนึ่งทุ่มครึ่งด้วยกัน
วันหลังพวกเราต้องฝากไว้หน่อยนะคะ ขอฝาก
ดวงของคนเราเนี่ยกว่าเราจะทำสีผมกี่หัวกว่าจะได้เสื้อตัวละสามแสนบาท
ดวงนี้ทำไมเขาหาเงินง่ายขนาดนั้นน่ะ
ไม่ง่ายเพราะเขาไม่ได้คิด คือยังไงไม่ได้คิด
ถ้าตั้งเป้าไว้ว่าต้องทำกี่หัวให้ได้เท่านั้นมันไม่ได้หรอก มันจะมันจะไปไม่
ได้งานก็ไม่ดีองค์ทำก็ทำเต็มที่ทำเต็มที่ดวงเนี้ยทำเต็มที่ไงเป็นคนบ้าดีเดือดนะ

เออมีอะไปซื้อ ใช่ เปิด เป็นยังไง
บางทีต่อให้พี่ทำหัวละห้าหมื่นเลยล่ะ
วันหนึ่งพี่ทำเต็มที่ได้ห้าหัวสิบหัว
ยังไม่พอกับค่าเสื้อพี่ตัวหนึ่งเลย
พี่เอาเงินจากไหนมากมายหรือเป็นลาบลอยหรืออะไรอย่างนี้ฮะ
ในราศีกุมของพี่มาร์คเนี่ยมีราหูเป็นเกษตราธิบดีแล้วเขาเกิดวันพุธกลางคืน
ตัวเขาเป็นตัวเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เขาจะรู้ตลอดเวลาว่า
ไม่รู้นะวันนี้มาร์กยังไม่มีเงินแต่รู้สึกวันหนึ่งต้องมีมาก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม
ต้องรู้สึกแบบนี้ แล้วยิ่งใช้มากก็รู้สึกเลยว่า ก็มีเข้ามามากก็ไม่หมดหรอก มีเข้ามามาก จริงเหรอ
พี่จะรู้สึกเป็นความรู้สึกส่วนตัวเลยแล้วบางทีก็หาเหตุผลอะไรไม่ได้ พี่มาร์ครู้สึกอย่างนั้น
จริงบางเอาตรงไม่รู้ว่าเป็นอะไรมีคนมีคนที่ support มีคนที่รักเราที่พร้อม
จะให้อะไรเราเนี่ยมีเยอะมาก คือไม่ว่าเป็นคนรอบข้างพ่อแม่พี่น้องหรืออะไร
ดังนั้นคือถึงบอกว่าจริงชีวิตเนี่ยบางครั้งเงินมาเนี่ยจากร้านทำผมไม่พอใช้
ซ้ำเอาตรงนะครับแต่ความที่ว่าพอเราทำบางครั้งมีกิจการที่ทำด้วยกันกับ แม่นะหรือ
กิจการที่ทำกับแฟนนะแล้วมันได้เงินขึ้นมา อ๋อพี่มาร์คก็ไม่ได้ทำแค่ธุรกิจอันเดียวอะไรที่สามารถต่อยอดได้
อย่างกับคุณแม่อาทำอย่างน้องคนอื่นพี่น้องคนอื่นหรือกับแฟนก็สามารถที่จะต่อยอด
เป็นธุรกิจอื่นๆได้ ใช่ จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหมด ณช่วงเวลาหนึ่งก็เกือบจะไม่ได้มีโอกาสใช้
เงินที่สะสมมา ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือธุรกิจที่ได้ทำเพราะว่ามีครั้งหนึ่งที่พี่มาร์ค
ป่วยมากถ้าดูตามดวงอะว่า คือดวงชะตามังกรเนี่ย ถ้ามันจะป่วยนะ คืองี้นะดวงมันจะมี
ครับ ดวงชะตาใครจะเจออุบัติเหตุ ไฟไหม้ถูกยิง เครื่องบินระเบิดไอ้ดวงนี้ไม่โดนหรอก แคล้วคลาด
กระเพาะลำไส้ก้นกบระบบขับถ่ายเนี่ยอยู่แถวนี้
เป็นจุดป่วยจุดตายของดวงชะตานี้
คือถามว่าจริงร่างกายตอนผ่านจุด
นั่นคือเหมือนกับว่าคือหมอที่โรงพยาบาลแรกบอกว่า
มันมันดำมากเลยในเส้นที่ประสาทที่มันมันมันข้อข้อต่อที่มันมีปัญหาเนี่ย
อาจจะเป็นอมภาษณ์ออกมาก็เลยร้องไห้ไม่ยอมผ่า
ไม่ยอมผ่าเลยไม่คือทำตัวเสมเลเทเมาแบบว่าแบบว่าไม่ยอมผ่าคิดว่ายังไงเป็นอัมพาต
เที่ยวแบบว่าคือทำตัวแบบประชดชีวิตแต่สุดท้ายคือความที่แบบเหมือนกับว่าแฟน
แฟนที่แบบว่าเขาพยายามหาข้อมูลไฟล์เอาข้อมูลตลอดเวลา แล้วก็เจอโรงพยาบาลหนึ่งแถวศาลาแดง อืม ค่ะ
พอเจอปุ๊บนะหลังจากนั้นประมาณสี่เดือนนะจากที่เราแบบหมดสิ้นหวังแล้วเนี่ย
ไปผ่าแค่สี่วันเราออกโรงพยาบาลเลยแล้วทุกอย่างเหมือนโยนทิ้งเลย
คือถ้าหากว่าเราไปท้อแล้วเรารู้สึกแบบ ทำร้ายตัวเอง ฟูมฟายมาก เราไป ฟูมไฟ
แล้วเราเนี่ยมันทำให้เราเห็นสัจธรรมอย่างหนึ่งว่าอะไรมันก็เกิดได้
เพราะฉะนั้นเราก็ขอให้มีคุณอย่าไปคิดไปไปกลัวอะไรเนาะ
เพราะจริงความหวังของเราคือพอผ่านตรงนั้นมามันเหมือนผ่านตาอย่างนี้ครับ
ทุกวันนี้อย่างที่อาจารย์หมอบอก ท้องมันแน่นเหมือนมีลมตีตลอดเวลา
บางครั้งแม่จะปวดหลังใช่ขับถ่ายไม่ตรงเวลาคือเป็นอย่างนี้มาตลอด
จนความรู้สึกว่าจริงแล้วเอาตรงมักไม่ใช่อยู่มาทำบุญมา
มันไม่ใช่อย่างนั้นบอกตรงได้เป็นคนที่ตอนเด็กเนี่ยเห็นยายทำบุญ
ก็รู้สึกว่าไม่เห็นจะรู้สึกจะอินอะไร ถ้าเรามาเจออย่างนี้ อืม
เราต้องมีสติในการแก้ปัญหาจริงการเจ็บเกิดแก่เจ็บตายทั้งหมด
เป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเรากว่าจะเข้าใจในเรื่องตรงนี้
เราต้องเจอความทุกข์มากแล้วเสร็จแล้วเราถึงไม่มีใครมาบอกเราหรอก
แต่แฟนที่อยู่ข้างเราพยายามเอาเทปธรรมะให้เราฟังในรถ
พยายามพยายามเอาเอาหนังสือสวดมนต์ให้เราไปสวด เราก็ไปสวด
จากแรกที่เราก็สวดผิดสวดถูกเราก็มีความพยายาม
พอเรารู้สึกว่าจิตหนึ่งเราปิ๊งขึ้นมาว่าการสวดมนต์ทำให้จิตใจเย็นขึ้น
ทำให้เรารู้สึก อ่อนโยนทีนี้เราก็เริ่มทำบุญด้วยทุกวิถีทาง อ่อนโยนลง
จะไม่ว่าเป็นการสอนให้โอกาสคนบ้างหรือทำบุญกับ
เลยเป็นที่มาของบ้านหนังสือใช่ไหมอ๋อ แม้กระทั่งมีสถานปฏิบัติธรรม ใช่ฮะ
พี่เปิดสถานปฏิบัติธรรมเองเลย คือตรงนี้สถานปฏิบัติธรรมนี้เอา
แล้วก็ดูแลตรงนั้นอยู่เป็นเป็นที่ปฏิบัติ ครับ เหมือนเป็นสำนัก อีกสิ่งหนึ่งที่
รมานพี่สุดโลกคนรวยหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
นอนไม่หลับ มันทรมานขนาดไหนพี่?
มันทรมานคือจริงมันเป็นผลพวงจากจาก
ผ่าหมอนรองกระดูกคอมาประมาณสองอาทิตย์

ไม่หลับเลยนะฮะ ไม่ หลับเลยใช่คือไม่หลับเลยสองอาทิตย์เนี่ยคือคือตอนนั้นคือคือเขาอยู่แบบว่าเหมือนคนที่มีเป็นมีแต่ซากชีวิตที่เดินอยู่แล้วไม่รู้อะไรเลย ไม่หลับ สอง อาทิตย์ อยู่ยังไงอะ เอ้ย
ซึ่งจริงเราไปหาหมอตั้งแต่ สามสี่ วันแรกแล้ว
แต่หมอจ่ายยานอนหลับมาแต่เราไม่ยอมทานเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องทาน
เพราะเราก็พยายามไปออกกำลังกายหรืออะไรหมอบอกว่ายน้ำได้เลยหรืออะไรอย่างนี้เราก็พยายามออกกำลังกาย
แต่ก็ไม่หลับพอไม่หลับปุ๊บ จนสุดท้ายเรารู้สึกว่ามันไม่หลับตรงนี้มันหมดพลังงานแต่ตรงนี้ยังวิ่งยังวิ่งอยู่
สมองยังวิ่ง สุดท้ายต้องทานต้องกินเพราะเราตอนนั้นเราเหมือนเป็นโรคประสาทขึ้น
เราจะคิดมากช่วงวันสองอาทิตย์นั้นที่คิดมากเหมือนโรคประสาทและติดยานอนหลับอย่างแรงเลยนะ
หลังจากนั้นติดมาประมาณ สี่ห้า ปี
คือมันเห็นหมานอนเรายังอิจฉาหมาเลย
ปฏิบัติธรรม ใช่คือบอกเลยว่าพอ
ปฏิบัติธรรมนะฮะคือจริงอย่างที่บอกคือการปฏิบัติธรรมมันเริ่มจากสวดมนต์
แฟนเอาเอาเทปธรรมะเข้าในรถ

ผมว่าจริงมันเป็นจิตที่เรากังวลเอง
พ่อหมอลักษณ์บอกว่าพี่เป็นพญานาคมาเกิด

เพราะว่าจะมีทรัพย์สินเยอะจะมา

พี่เชื่อเรื่องพญานาคไหม
จริงตอนที่หมอลักษณ์ทักตอนแรกก็ตกใจ

ก็รู้สึกว่าจริงไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย

เราได้มาเกิดเนี่ยนี่คือการแบบว่าเรา
ก็ไปนอนหลับแล้วรู้สึกเย็นมากแล้วเราก็รู้สึกว่า เราเราคือปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิหรืออะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกหลับไปแล้วอารมณ์วันฝันนะเหมือนเหมือนจริงเหมือนจริงมากเหมือนว่าเรามีการพ่นน้ำออกมา เหมือนเราเรามีการเหมือนอยากพ่นเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแล้วแล้วตื่นตอนตื่นมาเรามีความรู้สึกเราเหมือนถมน้ำลายออกมาด้วยนะ ตอืมอนตื่นอะเราก็เลยเล่าให้ให้ให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์บอกว่า สถานที่อย่างนี้เราเคยมา แล้วเราก็เป็นพญานาค
จริงๆไม่เคยคิดเลยว่าเป็นอะไรคืออาจารย์พระอาจารย์พูดอะไรไปน่ะคือแบบว่าเราก็ไม่เคยคิดว่าเอ๊ะใช่เหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ก็คิดในใจจนจนก็เคยเล่าให้คนที่เคยปฏิบัติธรรมฟังแต่ว่าไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวจนจนถึงอาจารย์อาจารย์ลักษณ์ทัก รักทักทำไมอาจารย์ถึงทักเขาเรื่องพญานาคครับ ข้อที่หนึ่ง เมื่อตอนที่เราเข้ามาในห้องเราไม่เห็นดวงจ้องไหม ยังไม่เห็นดวงเขาแล้วก็ผมก็ไม่มีสคริปต์เหมือนคนอื่น ก็เห็นเขานั่งแต่งตัว ก็เห็นว่าเป็น ไม่เห็น
ที่ดูโมเดิร์นโมเดิร์นมากเลยนะแต่มันมีกระแสหนึ่งที่ออกมาในความรู้สึกอย่างที่เรารู้สึกกับตัวเราก็คือเป็นคนโบราณมากแล้วก็เป็นคนมีสมบัติมากรอบตัวเลยหยิบดวงมาดูก็เลยเห็นว่าดาวประจำตัวเป็นดาวเสามังกรก็คือเป็นราศีที่สัมพันธ์เกี่ยวข้องกับนาคและมีดาวเกรดซึ่งเกิดจากหน้าสีทองเก้าองค์กุมจุดเกิดก็แน่นอนว่าต้องมีความสัมผัส
เข้าใจนะปฏิบัติธรรมแต่การจะเข้าใจเนี่ยมันไม่ใช่เข้าใจแค่แค่คิดแค่นึก

เพราะฉะนั้นเราพยายามฝึกยังไงให้ได้จิตมันยอมรับแล้วถึงวันหนึ่งแล้วปล่อยวาง
ปล่อยวางได้โดยที่เราไม่เสียดายเข้าใจไหมฮะ
แต่ถามว่าทุกวันนี้ก็ถึงบอกว่า
เราเรามั่นใจว่าเวลาถึงจุดหนึ่งที่เราจะสูญเสียอะไรเรารับเรารับมือได้
เอาอย่างนี้ในวันนี้พี่มาร์คก็ได้เป็นคนหนึ่งที่รู้และเข้าใจ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูทั้งเปิดบ้านขอบคุณมากสำหรับการเปิดบ้าน
แล้วก็ไปดูสถานปฏิบัติธรรมด้วยที่คุยกันมาเชิญ

ปัตตนิมรณะดาวคู่ครองอยู่ในเรือนม

เป็นแฟนกันมาตั้งแต่ยี่สิบปีตอนนั้นพี่รวยยัง

ซึ่งเป็นส่วนของสวนที่มักใช้เดินปฏิบัติธรรมประจำ

ในส่วนของกระเป๋านี้ก็จะมีทำเป็นเหมือนเป็นรูปติดไว้นะ

ที่ที่ต้องใช้สแกนนิ้วมือนะครับ

ที่ต้องใส่ถุงอย่างนี้ไว้
เพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้าราคาแพงทั้งหมด